ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการทำมาหากินกันหน่อย
การทำมาหากินเนี่ยมันต้องเกิดจากความชอบ

อย่างเช่นถ้าขายของกินแปลว่าเราจะต้องอยากกินมาก
แล้วมันหากินไม่ได้ทำขายเองซะเลยเหมือนคนคนนี้ค่ะไปดูกัน
น้ำนมข้าวโพดนี่แหละค่ะ
คือน้ำนมข้าวโพดที่มันไร้สารปรุงแต่งรสชาติเนี่ยหวานแบบธรรมชาติเลย
เป็นของนางวันนิดาบรรดานะคะมีชื่อจริงว่าชื่อร้าน

จะมีแบบโลโก้เล็กติดอยู่บนขวดเนี่ยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวของตลาดอำเภอเมืองประจวบคิริขัน
ซึ่งเขาก็มีที่มาของการผลิตนะคะคุณอย่างที่บอกไป
เพราะตอนแรกเจ้าของเขาบอกว่าโอ้โหอยากกินน้ำนมข้าวโพดมาก
หายังไงก็หาไม่มีหากินยากซะละเกิน
เอาอย่างนี้ดีกว่าทำขึ้นมาเองซะเลย
ทำเสร็จปุ๊บก็ทำไปให้คนนั้นคนนี้ชิมหลายคนก็ติดอกติดใจ
หลังจากนั้นแหละค่ะก็เลยเริ่มขายออนไลน์
จนตอนนี้ก็มีฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้นและสามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ
ส่วนขั้นตอนเคล็ดลับความอร่อยของน้ำนมข้าวโพดนี้
ขั้นตอนของเขาเขาบอกว่าเปิดเผยแบบไม่มีหวงสูตรกันเลยทีเดียว
คือขั้นแรกเราต้องเลือกข้าวโพดที่มีฝักอ่อน

ถ้าฝักแก่เนี่ยแป้งมันจะเยอะไม่เหมาะนะฮะ
ล้างน้ำให้สะอาดหลังจากนั้นก็ฝานออกจากฝักค่ะ

พอสุกทิ้งไว้ก็ให้ความร้อนอุณหภูมิมันลดลงเล็กน้อย
แล้วก็ใส่น้ำใบเตยที่ต้มสุกผสมลงไป

เนี่ยและขั้นตอนต่อไปก็คือนำเข้าเครื่องปั่น

พอปั่นละเอียดเสร็จก็เทออกมาใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะ
แล้วก็กรองนำกากที่มีขนาดใหญ่ออก
ส่วนกากใยอาหารขนาดเล็กหรือไฟเบอร์มันสามารถดื่มได้อยู่แล้ว
คือกากเล็กมันก็จะผ่านตะแกรงกลองออกมา
เพราะว่าตะแกรงของเขานี่มันไม่ได้เล็กมากนะ

คือเขาต้องการกากใยอาหารด้วย
เพื่อแบบช่วยระบบขับถ่ายแล้วก็มีประโยชน์
ยังมีแบบความแบบมีโปรตีนมีแบบว่าสารอาหารครบถ้วนอยู่ในนั้นนะคะ
รสชาติของน้ำนมข้าวโพดเนี่ยถ้าใครทานก็จะรู้ว่า

แล้วก็ข้นเป็นเหมือนครีมคล้ายซุปเหมือนกันนะ

และที่สำคัญคือไม่ใช้วัตถุกันเสียนะคะ
ซึ่งจะสามารถเก็บในตู้เย็นได้ประมาณห้าถึงเจ็ดวัน
ขายราคาขวดละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะคะ
ทุกเช้าวันพฤหัสบดีที่ตลาดเกษตรอินทรีย์หน้าสำ
หน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขัน
และทุกเย็นวันศุกร์บริเวณถนนเลียบชายทะเลหน้าอ่าวประจวบ
หรือโทรไปติดต่อสอบถามด้านล่างได้เลย
ถ้าใครจะสั่งแบบออเดอร์เยอะสั่งออนไลน์ได้อะไรแบบนี้
หมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วนะครับก็โทรไปพูดคุย
แล้วก็สอบถามกันได้แหมซื้อแต่ละคนไปซื้อเนี่ยนะ
หลายขวดขวดเดียวไม่พอไม่พอแล้วมันหาทานยากคุณ
อย่างที่บอกไปคือมันแบบสะอาดปลอดสารวัตถุกันเสีย
แล้วก็มันสดใหม่คือทำไว้เก็บได้๕๗วันในตู้เย็นนะ

คือรสชาติที่ทำใหม่กับแบบพวกพาสเจอร์ไรพวกต่างกันจริงนะ
อันนี้คืออร่อยดีมีประโยชน์
ที่สำคัญถ้าวางให้น้องใบตองเห็นแป๊บเดียวก็หมดครับ
ใช่ค่ะกินหมดค่ะ
ดีของอร่อยเราก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยนะคุณชนะนะคะ